สวัสดีครับเรื่องรอบของสนามนะครับพูดถึงเรื่องราวของฟุตบอลในช่วงนี้โอ้ร้อนแรง
ทั้งฟุตบอลไทยแล้วก็ฟุตบอลระดับโลกนะครับกับการเลือกตั้งสองวาระสำคัญนะครับ
โลกก็คือประธานฟีฟ่าขณะที่ฟุตบอลไทยก็คือนายกสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ก็ขอถอนตัวนะครับจากการเลือกตั้งในครั้งนี้ครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ

ถูกลงโทษห้ามยุ่งเกี่ยวกับวงการฟุตบอลคนละแปดปี
หลังจากที่คณะกรรมการจริยธรรมของฟีฟ่าก็พบว่า
พาตินี่นั้นรับเงินสองล้านฟรังสวิตหรือว่าเจ็ดสิบสี่ล้านบาทไทย

เพื่อช่วยหาฐานเสียงของยูฟ่าให้กับแบตเตอร์
ในการชิงตำแหน่งประธานฟีฟ่า
กับทางโมเมดบินฮัมมัมจากกาต้าในปีนั้นนะครับ
และสุดท้ายแบตเตอร์ได้รับเลือกให้เป็นประธานฟีฟ่าสมัยที่สี่
หลังจากที่บีฮามัมนั้นถูกแบนตลอดชีวิตในข้อหารับสินบน
และจากโทษแบนแปดปีครับพาตินี่นั้นขอถอนตัวจากการชิงตำแหน่งประธานฟีฟ่า
โดยให้เหตุผลว่าการขออุทธรณ์โทษในสารกีฬาโลกนั้นยังไม่คืบหน้า
ขณะที่การเลือกตั้งจะมีขึ้นในวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์นี้
เขาคิดว่าไม่เพียงพอครับที่จะล้างมณฑินในครั้งนี้ได้ทัน
พร้อมกับยืนยันอีกครั้งนะครับว่าเขานั้นไม่เคยทำผิดตามที่ถูกกล่าวหา
ก่อนอันนี้นั้นพาตินี่ก็ถูกถอดจากทางประธานยูฟ่า
หรือว่าประธานสาพันธ์ฟุตบอลของยุโรปแล้วก็มีการดึงทางรองประธานขึ้นมาแล้วครับ
เวลานี้ผู้สมัครเหลือห้าคนนะครับจากตอนแรกแปดคนครับ
ก็จะเหลือเจ้าชายอารีบินอาฮุเซนจากจอแดนชีคซาวมานเอบราฮิมอาคาลิฟา
ประธาน เอ เอฟ ซี จากบาเรน โตเกียวเชสวาเล่จากแอฟริกาใต้ จานี่อินฟานติโนนะครับ
เลขาธิการยูฟ่าชาวสวิตแล้วก็เชโรมชองปาวจากฝรั่งเศส
ซึ่งพลาตินี่ทิ้งท้ายว่าเขาต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงของฟีฟ่า
ปัจจุบันนั้นยังยึดติดระบบเก่าและบุคคลเก่าครับ
ค่อนข้างจะร้อนแรงครับเป็นสงครามย่อมอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องติดตามเลยครับ